เรื่องของสิบตำรวจโทหญิงที่ทำร้ายทหารรับใช้แบบโอ้โหสาหัสสากรรจ์เลย
ก็มีความคืบหน้าตั้งแต่เมื่อวานที่ได้เข้ามามอบตัวที่สภ.ราชบุรี
รับรองแพทย์วันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหาแล้วก็ มอบตัววันที่ยี่สิบ ใช่ ค่ะ คือก่อนวันมอบตัววันเดียว แล้วก็ เหมือนกับไม่ได้ลงระบุรายละเอียดด้วยว่าเป็นโรคอะไร
แล้วคือหลังจากเกิดเหตุการณ์ทำร้ายทหารรับ ใช้แล้วไง อา
ค่ะนะคะ พอมีประเด็นนี้ขึ้นมา
ความคืบหน้าเรื่องนี้เนี่ยพนักงานสอบสวน
ยังคงสอบสวนสิบตำรวจโทหญิงกรศศิอยู่นะคะ

แล้วก็มีรายงานว่าจะนำตัวสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเน
ไปส่งตัวขออำนาจฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรี
ซึ่งถ้าหากสิบตำรวจโทหญิงกรศศิจะขอประกันตัว
ต้องไปขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลค่ะ
ส่วนทางญาติของนางสาวบีอดีตสทหญิงเนี่ย

ช่วยสืบเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการออกใบรับรองแพทย์ให้หน่อย

เพราะว่าใบรับรองแพทย์ที่ออกมาให้กับสิบตำรวจโทหญิงกรศศิเนี่ย
นางสาวบียืนยันว่ามาอยู่รับใช้กับผู้ก่อเหตุมากว่า สองปี

ก็เลยทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาต้องไปทำอะไรที่ไหนบ้าง
แต่เขายืนยันว่าไม่เคยเห็นผู้ก่อเหตุไปโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการดังกล่าว
ไม่เคยเห็นผู้ก่อเหตุมีการรับประทานยารักษาเกี่ยวกับโรคดังกล่าว
ที่สำคัญผู้ก่อเหตุทุกครั้งที่ทำร้ายนางสาวบีก็พูดอ้างว่า

ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่ามีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิต
ก็เลยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเตรียมการไว้เพื่อก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวบีโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ
ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวติดต่อไปตามโรงพยาบาลแล้วก็คลินิก
ที่มีการออกใบรับรองอาการป่วยทางจิต
ว่าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในบางเวลาเนี่ยนะ
ออกเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
เอ๊ะ มัน เกิดจาก โรงพยาบาลไหนหรือคลินิก ไหน ชอบเรา ใช่ไหม มามีชอบเราใช่ ไหม
แต่ปรากฏว่าไปสอบถามตามโรงพยาบาลและคลินิกทั่วเมืองราชบุรีไม่พบว่า
มีโรงพยาบาลหรือคลินิกใดออกใบรับรองแพทย์ให้อะ

เป็นของจริงของปลอมอะไรยังไงด้วยนะ
และทีนี้เขาบอ กว่า ทีม ข่าวก็เลย สอบถามแพทย์ท่านหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการออกใบรับรองอาการป่วยทางจิตเนี่ยแหละ เอากระดาษทิช ชู่มาเช็ดให้กูเดี๋ยวนี้ เลยนะ ค่ะ
ทราบว่าการที่แพทย์จะออก ใบรับรองเกี่ยวกับ อาการป่วยทาง จิตได้ Uf, Farcante nu.
ต้องมีประวัติรักษาที่ชัดเจน รวมทั้งต้องรู้อาการป่วยคนไข้อย่างแน่ชัดก่อน
โดยจะต้องระบุอาการและประเภทของโรคในใบรับรองอย่างแน่ชัด
บอกว่ามีอาการป่วยทางจิตควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นบางเวลา
แต่ไม่สามารถระบุว่าเป็นโรคอะไร

เชษฐ์ตอนที่มีการสอบปากคำท่านสุร เชษฐ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว อา
คือบอกว่าเป็นแบบนี้มาจะสองปีละ แต่ก็บอกไม่ได้เป็นโรคค่ะเออ
แล้วบอกไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรมันมันมันเป็นไปได้เหรอคะ?
ขณะเดียวกันคุณกันจอมพลังก็เลยโพสต์ข้อความผ่านเพจกันจอมพลังค่ะ
บอกว่าอ้างว่าคุมตัวเองไม่ได้แต่ใน คุกมีผู้คุมนะครับ ค่ะ
แล้วอีกคนที่มาดามคบอยู่ด้วยป่วยหรือเปล่าครับ
อะอันนี้เป็นการโพสต์จากคุณกันจอมพลังนะคะใช่
มาดามที่ว่านี้คือหมายถึงสิบตำรวจโท ยิงกรศศินะคะ อา
แต่ทีนี้ทางน้าสาวของทางฝั่งสิบตำรวจโทหยิง
เนี่ยนะ ก็บอกว่าคือที่บอกว่ามีอาการป่วยจากการกระทำที่ไม่รู้ตัวเนี่ย ค่ะ
ตัวน้าเนี่ยนะเคยได้ยิน แล้วรู้ประวัติว่าอะหลานเนี่ย อืม
มีประวัติเกี่ยวกับการรักษา แต่ แนวทางการรักษาจะเป็นยังไงเนี่ย อา
น้าก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเชิงลึกหรอก รู้แต่ว่า ค่ะ
ทางสิบตำรวจโทยิงกรศศิเนี่ยมีอาการป่วยหลายโรค
แล้วก็เชื่อว่าอาการป่วยนั้นเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องตามที่ให้การก็ได้
แต่เรื่องของการใช้ความรุนแรงคุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดี ค่ะ
คือเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ทหารรับใช้ที่ถูกทำร้ายนะ อา
ญาติพี่น้อง เคยถูกเจ้าตัวตะคอกใส่ อืม
แต่ไม่ถึงขั้นโดนทำร้ายร่างกายนะคะคุณผู้ชม
อาจจะด้วยอารมณ์แหละ ที่สิบตำรวจโทหยิงกรศศิเป็นคนอารมณ์รุนแรง อา
ค่ะ อันนี้คือสิ่งที่น้าของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ อืม ค่ะ
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันอีกแหละเรื่องใบรับรอง แพทย์เนี่ยลงลึกเลยนะคะ ใช่
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของเงินด้วยที่บอกว่าอะไรนะ
จะรับมาเป็นทหารได้จ่ายตังค์มาสองแสนสามแสน
ฝากเข้าทหารได้อันนี้ก็ต้องตรวจสอบต่อไปด้วย